คุณก่อเหตุในการข่มขืนคุณยายขาขาดวัย เจ็ดสิบเก้า ปี คุณยายไปปฏิบัติธรรมที่สำนักสงฆ์ นายโอเข้าไปก่อเหตุจนสำเร็จความใคร่หลบหนีออกมาตำรวจจับกุมได้เขาสารภาพว่าเขาเสพยามาด้วยตำรวจต้องพาตัวไปตรวจปัสสาวะแต่เขาออกอุบายในการหค่ะ ลบหนีออกจากโรงพัก คุณผู้ชมฮะตำรวจต้องตามไล่ล่านะฮะเพราะว่านี่ครับภาพวงจรปิดที่
แห่งหนึ่งก็คือสภ.หนองเรือที่จังหวัดขอนแก่นจับภาพไว้ได้ทั้งหมดนะครับคือจริงๆแล้วนายโอหรือว่านายอัจฉริยะ ศรีทานายโออายุ ยี่สิบสี่ ปีเป็นผู้ต้องหาที่ไปก่อเหตุในการข่มขืนคุณยายขาขาดวัย เจ็ดสิบเก้า ปีภายในสำนักสงฆ์แห่งหนึ่งในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นก็คือสำนักสงฆ์วัดป่าบ้านโหนบ้านหนองโนมานะครับบ้านหนองโน
แล้วก็คุณสำเร็จความใคร่ด้วยนะขู่คุณยายอย่าไปบอกใครไม่งั้นจะกลับมาฆ่า
แล้วเขาหลบหนีไปนะครับนั่นคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวันที่สิบสามมีนาคม
วันที่ สิบสี่ มีนาคมตัวเขาถูกตำรวจสพหนองเรือเบิกตัวมาสอบสวน
แล้วก็ต้องตรวจปัสสาวะโดยให้เขาปัสสาวะใส่กระบอก
เพื่อจะเอาปัสสาวะไปตรวจที่ศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์
ทีนี้ภาพที่เห็นทั้งหมดทั้งมวลคือสิบเวรเนี่ย
กำลังคุมตัวเขาออกจากห้องควบคุม
แล้วก็ต้องกลับไปยังห้องพนักงานสอบสวน
แต่ทีนี้ตัวนายโอนะคุณออกอุบาย
อุบายบอกว่าหมู่ครับจ่าครับ
ผมเหลือถุงปัสสาวะนะฮะเพราะเมื่อกี้ผมปัสสาวะใส่ขวดแล้ว
ปัสสาวะออกมาเยอะนะฮะก็ใส่ขวดแล้วมันไม่พอ
เดี๋ยวผมเอาถุงปัสสาวะที่เหลือไปทิ้งขยะหน้าโรงพักให้

และสิบเวรก็เดินตามไปแบบห่าง
อันนี้ก็ต้องตรวจสอบด้วยนะการทำหน้าที่ของตำรวจว่า
ทำไมเดินตามห่างขนาดนี้นะครับ
แล้วปรากฏว่านายโอซึ่งสวมกุญแจมือนะคุณ
เขาวิ่งหนีเลยนะฮะสลัดกุญแจมือออกได้ข้างหนึ่ง
เพราะว่ากุญแจมือน่าจะถูกสวมแบบหลวม
อันนี้ก็ต้องตรวจสอบการทำหน้าที่ของตำรวจด้วยนะ

จากนั้นเขาเลยไปขโมยรถจักรยานยนต์ที่จอดอยู่แถวนั้น
แล้วบังเอิญเสียบกุญแจไว้อีก

ที่จอดบริเวณริมถนนตรงนั้น
แล้วก็ขับหลบหนีไปทางอำเภอบ้านแท่นจังหวัดชายภูมิ
ซึ่งตอนนี้เจ้าของรถก็ได้มาแจ้งความเอาไว้แล้วนะครับ
ทีนี้ครับนายโอกำลังถูกตำรวจต้องการตัวมาก
เพราะจริงแล้วนะฮะเขากระทำผิด
ในข้อหาข่มขืนกระทำชำราว
คือไปข่มขืนคุณยายวัยเจ็ดสิบเก้าปีใช่ไหม

ข้อหาเสพยาเสพติด
นี่เป็นข้อหาที่เขากำลังโดนตรวจปัสสาวะอยู่
ข้อหาที่สามคือหลบหนีการควบคุมตัวของเจ้าหน้าที่
แล้วอีกข้อหาหนึ่งคือลักทรัพย์
เพราะเขาไปขโมยรถจักรยานยนต์ที่จอดข้างทาง

กลายเป็นสี่กระทงสี่ข้อหานักเลยล่ะครับ
แล้วก็ที่สำคัญทางตำรวจต้องการตัวด่วน

หากใครสามารถแจ้งเบาะแสนำไปสู่การจับกลุ่มตัวนายโอได้
จะมีรางวัลให้ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ
แล้วก็ทางภูมิกับนะคุณให้หมายเลขโทรศัพท์เลย

หรือว่าหมายเลขที่สองหมายเลขของสพนเรือ
ก็คือรหัส ศูนย์ สี่ สาม นะครับตามด้วย สอง เก้า
โทรได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใครแจ้งเข้ามา
แล้วนำไปสู่การจับกลุ่มก็มีรางวัลให้ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ
ต่อมาผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปยังสวนปฏิบัติธรรม
บ้านนาโนนะครับของสำนักสงฆ์วัดป่าบ้านหนองโนนะครับ
ก็เป็นจุดเกิดเหตุที่นายโอเนี่ยนะฮะ
กระทำชำราวข่มขืนคุณยายจนสำเร็จความไคร้ไปหนึ่งครั้งนะครับ
ก็เป็นกระท่อมเล็กขนาดสี่เมตรยาวสี่เมตร
ยกพื้นสูงประมาณหนึ่งเมตรนะครับ
ก็ไม่พบตัวของผู้เสียหายคือตัวของคุณยายวัยเจ็ดสิบเก้าปีแล้ว
เพราะว่าลูกสาวมารับตัวกลับไปอยู่ที่บ้าน

คือคุณยายมาที่นี่เพื่อที่จะมาปฏิบัติธรรมเท่านั้นเองคุณ
หลังก่อเหตุเสร็จแล้วนะฮะอย่างที่บอกไปว่า
ตำรวจก็สามารถจับกลุ่มนายโอนะฮะที่ก่อเหตุข่มขืนคุณยายได้นะครับ
แล้วก็ควบคุมตัวมาชี้จุดเกิดเหตุแล้วนะครับ

ห่างจากจุดเกิดเหตุไม่ไกลนัก
นำมาชี้ตัวเรียบร้อยแล้วนำไปขังเรียบร้อยแล้วนะครับที่โรงพัก
แล้วก็อีกวันจะเอามาตรวจฉี่ปรากฏว่าหลบหนีไปนะครับ
ซึ่งพันธ์ตำรวจเอกพบกรกวินโยธินผู้กำกับการสพหนองเรือก็เปิดเผยนะครับบอกว่า
หลังนำตัวผู้ต้องหากลับมาสอบปากคำเพิ่มเติม
ผู้ต้องหาให้การปฏิเสธ
ทีนี้ก็ต้องรอผลตรวจร่างกายของผู้เสียหายด้วย
คือของคุณยายวัยเจ็ดสิบเก้าปีด้วย

ขออนุมัติหมายจับจากศาลอีกครั้ง
ตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปนะครับ
แล้วก็กรณีที่นายโอหลบหนีไป
ตอนนี้ได้สั่งการให้มีการตั้งกรรมการในการสอบสวนข้อเท็จจริง
กับใครรู้ไหมฮะกับสิบเวร

เพราะว่ามันมีข้อสงสัยหลายอัน
ก็คือใส่กุญแจมือไม่แน่นหนา

ทั้งที่จริงสิบเวรก็ไม่ได้มีอายุเยอะอะไรเลย
ต้องเดินใกล้กับผู้ต้องหาสิ

หรือว่าหละหลวมในการที่เห็นเขาถูกสวมกุญแจมือแล้ว
อันนี้ต้องมีการตั้งกรรมการในการสอบสวนนะครับ
แล้วก็ที่สำคัญต้องติดตามตัวผู้ต้องหา
คือนายโอกลับมาให้ได้ภายในสามสิบวัน

จะมีการพิจารณาลงโทษทางวินัยตามขั้นตอนต่อไป

ต้องเป็นหัวหน้าชุดในการตามไปจับกลุ่มเลย
ถ้าคุณจับกุมไม่ได้